เอาจริงนะคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องความเชื่อหรือว่าเรื่องดวงเรื่องอะไรแบบนี้

รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงบ้านเราเองนะคะ
มีหลายคู่หลายคนที่เชื่อเรื่องนี้มาก
วันนี้ค่ะเรารวบรวมเอาดาราสาวสวยนะที่เขาเชื่อในเรื่องดวงมาฝากคุณผู้ชม
หมอดูเนี่ยทักว่าห้ามเปิดตัวนะ
ถ้าเปิดตัวแฟนเนี่ยจะไปไม่รอดมีคู่ไหนมีใครกันบ้างพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันค่ะ
เป็นนางเอกที่ออกมาประกาศชัดพร้อมควงหมอดูคู่ใจมาช่วยยืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
ในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเธอเมื่อไม่นานมานี้
ซึ่งดวงความรักของขวัญนั้นควรจะเก็บเป็นความลับ

จะช่วยทำให้รักครั้งนี้ยาวนานและมั่นคง
ซึ่งใครที่ได้ติดตามเรื่องหัวใจของสาวขวัญ
คงจะรู้กันดีว่าแทบจะไม่เคยได้เห็นภาพคู่ของเธอ
กับหนุ่มคนพิเศษออกสื่อแบบจริงจังเลยล่ะค่ะ
พี่พี่เทมเป็นพี่หมอดูประจำตัวขวัญ
แล้วก็เป็นคนทักเป็นคนพูดเป็นคนบอกอะไรอย่างนี้
แล้วก็ที่บอกว่าเป็นคนไม่ให้เราบอกสื่อก็ต้องไปถามคนนี้
น้องควรจะเขาเรียกว่าอะไรดวงเขาจะต้องแบบเงียบ
จะดีกว่าเวลาพอเปิดทีไรมันชอบมีอะไร
ขวัญก็อยากจะพูดอยู่แล้วเชียว
ขวัญก็อยากจะพูดอยู่แล้วเชียว
เชื่อเรื่องดวงค่ะ เชื่อมาก
พอทักเทิกอะไรขวัญแล้วมันเป็นไปตามที่พี่เทมบอก
เพราะฉะนั้นขวัญก็ว่าขวัญอยากมีความรักที่ดี
สาวสวยอีกคนที่โดนหมอดูทักเรื่องความรักมาโดยตลอด

ที่ไม่ว่าจะรักหรือเลิกกับใครก็มักจะถูกจับตามองมาเสมอค่ะ
ซึ่งตัวเธอนั้นเคยให้สัมภาษณ์ออกสื่อว่าตลอด สิบ ปีในวงการบันเทิง
โดนหมอดูทักเรื่องความรักว่าคิดจะคบใครแล้วล่ะก็
ให้เก็บเงียบไม่ต้องเป่าประกาศจะดีกว่า
ซึ่งตัวของสาววุ้นเส้นเองก็ยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมา
เวลาเปิดตัวก็มักจะเลิกราตามที่หมอดูทักอยู่เสมอ
ทำให้ความรักปัจจุบันของสาววุ้นเส้น
ที่กำลังคบหากับแฟนนุ่มนิกนักธุรกิจนอกวงการ
เจ้าตัวก็เลยไม่อยากจะเปิดตัวสักเท่าไหร่
ซึ่งทีแรกสาววุ้นเส้นเขาก็ตั้งใจจะคบแบบสบาย
ไม่อยากจะเป็นจุดสนใจแต่ก็มักจะถูกเพื่อน
เปิดวาร์ปทำให้ได้เห็นหน้าหวานใจสาววุ้นเส้น
ผ่านโซเชียลมากขึ้นค่ะ
ด้านสาวสวยดีกรีนางร้ายที่เตรียมจะเป็นเจ้าสาว
ป้ายแดงคนต่อไปอย่างไอซ์อภิษดา
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ค่อยจะเปิดตัวหวานใจออกสื่อสักเท่าไหร่นะคะ
ถ้าจะพูดเรื่องความรักที่ผ่านมาของเธอแล้วก็
เรียกได้ว่าเจอบททดสอบอยู่ไม่น้อย
ไม่ว่าจะเป็นการเลิกรากับหนุ่มนักธุรกิจ

แต่ล่าสุดหัวใจของสาวไอซ์ไม่เหงาแล้วล่ะค่ะ
หลังจากมีภาพเจ้าตัวนั้นสวมแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้าย
ซึ่งคนรอบตัวก็ยืนยันแล้วนะคะ
ว่าสาวไอซ์เตรียมจะเป็นเจ้าสาวตัวจริง
แต่ก็ยังไม่มีใครได้เห็นว่าที่เจ้าบ่าวของเธอเลยล่ะค่ะ
ปิดท้ายกันที่นางเอกร่างเล็กเต้ยจรินพรหลัง
คราวนี้ก็ถึงคราวที่สาวเต้ยยอมเปิดโอกาสให้หนุ่มคนพิเศษ

แต่งานนี้สาวเตยออกตัวชัดเจนว่าไม่พร้อมจะเปิดตัว
เพราะถูกหมอดูทักว่ารักครั้งนี้ควรคบแบบเงียบไปก่อน
รวมไปถึงตัวของเต้ยเองก็อยากจะศึกษาดูใจให้มั่นใจก่อนละค่ะ

เพราะพี่แจ๊คเนี่ยก็ไม่ค่อยเปิดตัว

เปล่าเชื่อว่าเราก็คงจะดีด้วยตัวเราเองเกี่ยวไหม
นี่ก็จริงค่ะ ตอบสาระไปซะงั้น ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตาม
ชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่าน
ทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ